พอมาจากผับแถวทองหล่อเนี่ยแน่นอนว่าตำรวจในท้องที่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขารับผิดชอบเนี่ย
ก็ต้องลงพื้นที่ไปดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ปรากฏว่าก็มีการไปตรวจคัดกรองเชิงรุก
สำหรับตำรวจสนทองหล่อนะครับ
เมื่อวานก่อน ตำรวจสนทองหล่อหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนไปตรวจโควิด สิบเก้า
ปรากฏว่าเก้าในหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนติดโควิด นั่นไงฮะ

แล้วก็ตอนนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วยังมีตำรวจที่สุ่มเสี่ยงว่า
ไปใกล้ชิดกับทั้งเก้านายอีกยี่สิบสองคน
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการกักตัวด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามว่าทั้งยี่สิบสองคนเนี่ย
ถ้าเกิดว่ากักตัวแล้วตรวจแล้วเนี่ยจะมีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า

ทีนี้เราพาไปดูที่นางรองจังหวัดบุรีรำกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ภาวะกันทั้งจังหวัดสิฮะเพราะอะไร
เสาร์ที่สามเมษายนที่ผ่านมาเขามีการจัดงานแต่งงานหนึ่ง
ใหญ่โตโมโหลานระหว่างนายร้อยหนุ่ม
จากสะแก้วไปแต่งกับลูกสาวประหลัดเทศบาลนางรองครับ
จัดงานยิ่งใหญ่ลอดซุ้มกะบี่มีแขกในงานสองร้อยกว่าคน
แต่คุณผู้ชมเห็นภาพไหมในงานไม่ได้มีการสวมหน้ากากอนามัยเลยนะครับ
สนุกกันมีความสุขกันกับงานมงคลสมรส
ความสุขนี้เราไม่ได้ย้ำว่าผิดอะไรนะฮะแต่ว่าขาดมาตรการในการป้องกันไปหรือเปล่า
เพราะอะไรจบงานเสร็จปุ๊บสะเทือนทั้งงานเพราะอะไร
เจ้าบ่าวกลับมาทำงานแล้วตรวจปรากฏว่าเจ้าบ่าวคนนี้ในร้อยคนนี้ติดโควิดสิบเก้าแล้วครับคุณผู้ชม
ทำให้คนในงานสองร้อยคนต้องกักตัวครับ
นายทองใบเพชรธรรมประหลัดเทศบาลเมืองนางรองพ่อของเจ้าสาวบอกว่าลูกเขยเนี่ย
เดินทางมาหนึ่งเมษายนแล้วเข้าพิธีจัดงานแต่งงานสามเมษายน
แต่งเสร็จกลับมาทำงานเลยครับเพื่อนร่วมงานแจ้งว่าใคร
ไปร้านอาหารแห่งหนึ่งในสะแก้วให้ไปตรวจซะ
ก็เลยรีบแจ้งแขกในงานทุกคนที่ไปร่วมงาน
เมื่อวานนี้ไปกันทั้งวันคุณผู้ชม
มันไม่ใช่แค่สองร้อยคนนี้เพราะว่าเขากลับไปที่บ้าน
เขาก็ไปเจอลูกหลานพ่อแม่ญาติพี่น้อง
แล้วก็ต้องกักตัวกันวุ่นวายกันไปทั้งอำเภอแหละครับ
มาดูกลุ่มนักการเมืองข้าราชการระดับสูงกันบ้างครับ
หลังจากออกมายืนยันว่าเขาไม่ใช่รัฐมนตรีที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
และไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปก่อนหน้านี้
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
แล้วก็ตรวจพบว่าท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ

หลังจากบอกว่ามีทีมงานหน้าห้องของท่านเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า

บอกว่าหน้าห้องไปเที่ยวมานะฮะจากนั้นคุณศักดิ์สยามก็จะเริ่มกักตัวสิบสี่วัน
ในวันที่หกเมษายนก็ตรวจหาเชื้อผลเป็นลบนะครับ
คนที่เป็นลบในวันนี้อาจจะบวกในวันหน้าผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
เพราะหลายคนเป็นแบบนี้จริงแต่พอเช้าวันที่เจ็ดเมษายนมีไข้สูงนะครับ
อย่างที่ผมนำเรียนไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งข้ามเพียงข้ามวันจาก ลบเป็นบวกครับ ค่ะ
เข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลบุรีรำทันทีนะครับ
โดยอาการทั่วไปยังปกติดีไข้ลดลงไม่มีไอไม่มีจามพูดคุยได้ตามปกติ
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยจริงเป็นวันนัดเพื่อฉีดเข็มที่สองแต่ก็มาติดโควิด สิบเก้า ซะก่อนฮะ
ตอนแรกเนี่ยแกให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ครบแล้วด้วย ถ้าผมไปเที่ยวผมติดมาผมร่วงไปแล้ว
แต่ปรากฏว่าวันที่เจ็ดกลายเป็นว่าผลออกมาเป็นบวกติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็มาบอกวันที่เจ็ดบอกว่าอ๋อเดี๋ยวยังรอฉีดอีกเข็มหนึ่ง
ก็คือต้องฉีดวันที่เจ็ดจริง ใช่ครับ แม่
จำไม่ได้นะแค่สองเข็มว่าฉีดไปหรือยัง
คุณศักดิ์สยามยืนยันต่อนะครับบอกว่าไม่ใช่รัฐมนตรีที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อ สิบ
แล้วก็ไม่ได้ไปที่ผับปฏิเสธมาตลอด
แต่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปบรรยากาศในสถานบันเทิงครับ
โดยเห็นผู้ชายสวมชุดสูตรลักษณะเหมือนเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรี
ซึ่งภายหลังเธอโพสต์ว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ไม่มีอาการครับ

ก็น่าจะเป็นคนติดตามนะเพราะคงไม่มีใครใส่สูตรดำเชิดไปเที่ยวผับหรอกมั้งเนอ

อ่า ฮะ อืม นะฮะ
มาดูไทม์ไลน์ของคุณศักดิ์สยามกันบ้างที่เข้าร่วมงานครบรอบพรรคภูมิใจไทยสิบปีที่สิบสามนะครับ

มีการนำสอสอเข้าร่วมงานเยอะเลยครับ
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อที่สถาบันบำราชนราดูนนะครับ
รวมทั้งสื่อมวลชนที่ไปร่วมทำข่าวด้วยนะครับ
ก็ไปตรวจกันหลายคนทีเดียวนะครับ
ทีนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะว่าไงบ้าง
เพราะวันก่อนเนี่ยเป็นวันเกิดของพักใช่ไหมคะนี่
มาไหว้สื่อมวลชนนะคะทักทายค่ะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่า

ตนเองอยู่ใกล้กับคุณศักดิ์สยามก็จริง
แต่ยืนยันว่าในงานทำบุญได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
และตอนนี้ได้กักตัวทำงานที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน และเดี๋ยวจะไปตรวจหาเชื้อโควิด แล้วก็ไปหาไปตรวจหาแล้วด้วยนะคะ ปรากฏว่าผลเป็นลบนี่ จังหวะนี้ยังใส่แมสอยู่นะคะแต่ปรากฏว่านักข่าวของอืม
ท่านบอกว่าท่านใส่ตลอดเวลา
มีจังหวะที่ถอดหน้ากากอนามัย

โควิดเนี่ยมันพักยกเหรอมันแพร่ไม่ได้เหรออะไรอย่างนี้

ยังไงก็ตอบคำถามให้ได้
แน่นอนคุณผู้ชมในงานนี้ก็มีสมเด็จพระวรรณรัฐ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร

เดินทางมาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนตร์

ท่านก็ประกาศแจ้งมาว่าท่านก็จะกักตัวสิบสี่วัน

เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตรวจหาเชื้อด้วย

ก็คือพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ซึ่งไปรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ทำให้มีการแจ้งไปยังผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ
ตั้งแต่ระดับรองอธิบดีไปถึงหัวหน้าให้ไปตรวจโควิดซะ

พลโทสันเสริญติดเชื้อจากการไปร่วมเล่นฟุตบอลกับเพื่อน
ที่ต่อมาพบว่าคนนั้นก็ติดโควิดสิบเก้า
แต่การตรวจสอบไทม์ไลน์สังคมก็ถามท่านไปเยอะ
ถามออกมาดังว่าท่านอธิบดีท่านสันเสริญ

หายไปไหนอยากดูในมือถือว่าที่ท่านป่าประกาศ
ให้ประชาชนต้องมีไทยชนะต้องมีหมอชนะต้องเปิดเผยไทม์ไลน์

มือถือท่านมีแอปเหล่านี้หรือเปล่า
ทำไมท่านถึงไม่ชี้แจงไทม์ไลน์ว่าท่านไปไหนมาไหนอย่างไรบ้าง
คนใกล้ชิดจะได้ระวังตัวกันเพราะท่านติดโควิดไง
เพราะในกรมประชาสัมพันธ์มีคนทำงานด้วยเยอะ เออเยอะนะ
อยากจะเห็นไทม์ไลน์ว่าท่านไปไหนมาบ้าง
รวมทั้งท่านอนุทินขออภัยท่านศักดิ์สยามเอง
ไลน์ที่ไม่ปรากฏก็มี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม
ไม่ระบุไทม์ไลน์นะฮะแล้วก็ สองถึงห้า เมษายน
อันนี้ของท่านศักดิ์สยามเองก็ไทม์ไลน์หายไปสองช่วง
สังคมก็ถามว่าหายไปไหน
ทำไมท่านไม่เปิดเผยไทม์ไลน์ช่วงนี้
ถ้าเกิดว่าให้ประชาชนเปิดเผยไม่ปกปิดโหลดแอป
คำถามย้อนกลับไปขอให้ท่านเปิดเผยด้วยได้ไหม
แล้วท่านมีแอปเหล่านี้ในโทรศัพท์มือถือของท่านหรือเปล่า
ที่ไทยรัฐทีวีเราถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้
หลายข้อความแสดงความอัดอั้นตันใจแล้วก็เรียกร้องหลายอย่าง ครับ
บางอย่างก็ผมคิดว่ามันก็อ่านออกอากาศ
อาจจะไม่เหมาะสมแ ต่ข้อความนี้ผมอยากอ่าน อืม
ชาวบ้านร้านตลาดนั่งกินเหล้าโดนจับโดนปรับ
คุยงานกันต่อช่างยุติธรรมและเสมอภาคดีจัง
ผมขอสงวนนามผู้ที่กรุณาส่งข้อความมาคุยกับเรานะครับ
ก็คำถามกับคล้ายกับว่าเวลาโควิดระบาดแต่ละรอบเนี่ย
ร้านเล็กตลาดที่มันอยู่กลางแจ้งโล่งโดนสั่งปิด
แต่ว่าห้างใหญ่ ไม่โดนสั่งปิด
เมื่อวานเนี่ยคำถามพวกนี้มาเยอะมากเลยนะคะ

ชาวบ้านก็ฝากด้วยนะชาวบ้านเขาก็อดทนกัน
ป้องกันกันแทบตายหาเช้ากินข้ามกันแทบจะไม่รอด
ระดับบนบิ๊กทั้งหลายละเลยกาดตกหรือเปล่า
อันนี้ชาวบ้านก็ฝากถามมานะครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ถนนนิมมานเหมิน
ซึ่งถือว่าตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่ค่อนข้างจะชื่อดังแหละของจังหวัดเชียงใหม่

ถนนนิมานนะโอ้โหแล้วเป็นไงคะเงียบสนิทเลย
เส้นพิษโควิดระบาดระลอกที่สามนะคะ
ร้านค้าหลายร้านทยอยปิดกิจการ
อยู่ไม่ได้เปิดไปก็ไม่มีคนเข้าอะค่ะ
เจ้าของร้านต้องนั่งเฝ้าอะนึกออกไหม

ก็ไม่เห็นนี่ warm up warm up นะคะ

ผลกระทบจากโควิดสิบเก้าระลอกที่สามค่ะ

สถานประกอบการเพิ่มเติมอีกห้าแห่ง
ภายในลานประเสริฐแลนด์ตลาดกาดเชิงดอยนะคะ
รวมทั้งร้านทูไนซ์ย่านนิมมาน

โดยมีผลตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนนี้

เพราะเขาปิดปิดทั้งยวงเลยไงนะคะ
เช่นเดียวกับที่ร้านข้าวต้มเจ้าจอมค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านวอนอัพคาเฟ่ปกติแล้วเนี่ย
คือบรรดานักเที่ยวเนี่ยเวลาไปเที่ยววอร์มอัพเสร็จปุ๊บ
พอร้านปิดปุ๊บก็จะมากินข้าวต่อที่ร้านข้าวต้ม

ไม่มีลูกค้ามาใช้บริการเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ
มีเพียงเนี่ยค่ะมีแต่โต๊ะเก้าอี้ว่างเปล่า

คุณโกวิทนบไทยสงศ์เจ้าของร้าน

ที่โดนพิษโควิดกระหน่ำเล่นงานเอา
ร้านกลุ่มลูกค้าก็เป็นกลุ่มที่
คือกลุ่มลูกค้าของร้านก็เป็นกลุ่มที่มาจากเที่ยวผับกลางคืนนั่นแหละ
แต่หลังจากที่มีคำสั่งปิดสถานบันเทิง
ทำให้ลูกค้าหายหมดเกลี้ยงเลยค่ะเห็นไหม
เงียบเหงาจ้ะนะฮะต้องแบกรับภาระหลายอย่างค่ะ
เช่าค่าลูกน้อง แล้วก็หากเป็นแบบนี้เรื่อยไปนะ
ต้องย้ายไปเปิดที่อื่นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
เช่นเดียวกับนางสาวชะลาธรศรีตะเจ้าของร้าน
ขายลูกชิ้นทอดหน้าวอร์มอัพบอกว่า
หลังจากที่โควิดมันระบาดรอบนี้เนี่ยค่ะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าก็คือคนที่ไปเที่ยววอร์มอัพนั่นแหละ

ตอนนี้ของที่เตรียมมาก็แทบจะขายไม่ได้เลยนะคะ
แต่ก็ยังคงต้องกัดฟันเปิดร้าน
พอให้มีรายได้บ้างนิดหน่อยเพื่อที่จะช่วยจุนเจือประทังไปก่อนนะคะ
อีกสักพักเนี่ยคิดว่าจะกลับมาดีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า

พวกเราก็ได้แต่นำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ
แต่ไม่รู้ว่าแนวทางที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไร
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีบอกพูดคำหนึ่งนะ

อะไรจะเกิดมันก็เกิดคือบางคนเนี่ยเวลาพูดฟังคำนี้
มันรู้สึกเหมือนสิ้นหวังนะใช่ไหมคะ
คือท่านบอกว่ามีอะไรที่ท่านต้องชั่งน้ำหนักหลายอย่าง
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคแล้วก็ความรู้สึกของประชาชน
คือความรู้สึกของประชาชนมันเดินไปสู่สงกรานแล้วไง
มันเดินไปสู่สงการแล้วพ่อค้าแม่ค้าเตรียมของจะขายกันแล้ว
ประชาชนเตรียมจะเดินทางข้ามจังหวัดแล้ว
อย่างน้อยฉันก็ได้ลดน้ำส่งน้ำพระลดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ตอนนี้เนี่ยเรือนลางผมบอกเลยเรือนลางนะครับ
แล้วก็เราต้องยกระดับเข้มข้นสูงสุดแล้วนะครับ
เพราะว่าไม่รู้จริงว่าหลังสงกรานเนี่ย

อันนี้ไม่ได้ขู่นะถ้าดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วแล้วก็
คือครั้งนี้นะครับมันเป็นตัวนี้ไอ้
ตัวสายพันธุ์อังกฤษมันไม่แสดงอาการครับ
ไม่แสดงอาการแล้วก็การแพร่ระบาดจะเร็วกว่า
ระลอกแรกระลอกที่สองถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
กว่าด้วยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าโอกาสในการแพร่เชื้อก็จะเยอะกว่านะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่คนเขาทวิตกันเยอะเมื่อวานผมนั่งดู
ทำไมถึงยังไม่รีบฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยซะ
ทำไมไม่เปิดเสรีให้เอกชนที่เขามีกำลังมีทุนนำเข้ามา
เปิดให้กับคนที่มีกำลังในประเทศไปฉีดกันซะ
รออะไรอยู่ไทยช้าไปหรือเปล่ากับเรื่องของวัคซีน
จะรอให้คนติดกันหมดหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ก็ฝากถามไปยังท่านที่มีอำนาจในการสั่งการเรื่องนี้ด้วยแล้วกัน

แต่ว่าเรื่องของการเอามาขึ้นทะเบียนอันนี้รัฐบาลต้องอำนวยความสะดวก
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
พวกเราไม่มีใครอยากเป็นแล้วก็อยากฉีดในการป้องกันด้วย

คุณผู้ชมครับที่อุดรมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาทำงานฟรีแลนซ์ โอ้ ฮะ
แล้วเขาไปติดมาจากคลัสเตอร์ที่ทองหล่อ
แล้วกลับไปอุดรไปติดโควิดสิบเก้า
แล้วเราเคยประกาศบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่า
ข่าวเช้าไทยรัฐของเราเนี่ยข่าวเช้าหัวเขียวจะไปสัญจรที่อุดร
เราต้องกราบขออภัยเราต้องขออนุญาตยกเลิกนะครับ
เราก็ไม่สามารถจะไปได้เพราะกรุงเทพเอง

แล้วตอนนี้อุดรก็มีคนเป็นซึ่งคนที่เป็นจากอุดรเนี่ยเขาก็ไปจากกรุงเทพ
ดังนั้นขอชี้แจงว่าเราต้องเลื่อนกิจกรรมข่าวเช้าหัวเขียวสัญจรออกไป
จากเดิมเราจะไปกัน สิบสอง สิบสาม เมษายน
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้ากำลังระบาดในหลายพื้นที่
เราเป็นห่วงคุณผู้ชมในอุดรด้วยแล้วเราก็เป็นห่วงทีมงานของเรา
ดังนั้นเราขออนุญาตเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
พี่เลยยังไม่ได้เจอท่านผู้ว่าสยามเลยแล้วสถานการณ์ในจังหวัดท่านเป็นยังไงบ้าง
อุดรหนองคายขอเลื่อนไปก่อนทั้งสองจังหวัดนะครับ
ทีนี้ขออนุญาตดูที่อุดรก่อนแล้วกันนะนายสยามสิริมงคลครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานท่านเปิดโต๊ะแถลงข่าวเลยฮะ
คุณผู้ชมพบผู้ติดโควิดสิบเก้ารายที่สามของจังหวัด
จริงแล้วเขามาทำงานในกรุงเทพ
ระหว่างมากรุงเทพก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนไปทางย่านรัชดา
แล้วมีเพื่อนในกลุ่มที่ไปเจอนั้นไปติดมาจากคลัสเตอร์ทองหลอด
แต่เขาไปเจอกับเพื่อนคนนี้ที่ย่านรัชดา
พอกลับไปถึงอุดรมีไข้เจ็บคอไปตรวจหาโควิดซะ
แล้วมันก็เจอคุณผู้ชมตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ขณะเดียวกันท่านผู้ว่าอุดรก็ยังมีคำสั่งนะฮะ
จำกัดเวลาในการเปิดปิดสถานบันเทิงและร้านอาหารแบบนั่งดื่ม

ห้างต่างฟิตเน็ตเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
แล้วกำชับประชาชนคนอุดรต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด
ตลอดเวลาในที่ชุมชนหรือว่าตลาดนัดตลาดสด
ออกไปกลางแจ้งต้องใส่ออกไปที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านคุณก็ต้องใส่
งดการแสดงคอนเสิร์ตงดถนนคนเดินเป็นเวลาสองสัปดาห์
จริงเราเองก็จะไปตรงนี้ดังนั้นทำให้กิจกรรมของ
ไทยรัฐที่จะไปก็ต้องขออนุญาตเลื่อนออกไปก่อนด้วยนะฮะ
ส่วนประชาชนที่เดินทางกลับสงกรานมีคนถามว่าอ้าวฉันจะกลับบ้านอุดร
ฉันกลับได้ไหมนะฮะกลับได้นะ ต้องกักตัวไหมผู้ว่าว่าไง
ยังไม่ต้องกักตัวแต่คนที่จะเดินทางไปคุณสังเกตอาการตัวเองสิ
คุณย้อนกลับมาถามตัวเองซิว่าคุณไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่า
ถ้าไม่จำเป็นขอให้งดแล้วกันว่าไม่ต้องเดินทางไปแต่ถ้าจำเป็นสังเกตอาการก่อนแล้วไปเนี่ย
ไม่ต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับเช่นเดียวกันนะฮะอย่างที่หนองคายเองก็ก็ถึงแม้จะยังไม่ได้มีการระบาดอะไรเกิดขึ้นใน
คลัสเตอร์ในกลุ่มนี้แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไทยรัฐทีวีกำลังจะเดินทางสัญจรไปพบกับพ่อแม่พี่น้องทั้งอุดรหนองคาย
ดังนั้นทั้งสองจังหวัดนี้อุดรหนองคายที่ไทยรัฐทีวีกำลังจะเดินทางไปนั้นต้องขออนุญาตเลื่อนทั้งสองจังหวัดเลยนะครับ
แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในทุกจังหวัดนะฮะดูแลตัวเองแล้วก็สังเกตอาการด้วยตอนนี้
อย่างคลัสเตอร์ทองหล่อเองก็ไม่รู้ว่าต้นตอเนี่ยใครเอาไปแพร่ระบาดเหมือนกันนะฮะ